ดูที่เรื่องของการจับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่นะครับคือนายไซสนะตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็คุมตัวนายไซสนะนะครับ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาชาวลาวไปฝากขังผลัดแรกโดยคัดค้านการประกันตัวเพราะว่าเหตุการณ์นี้ความผิดนั้นอัตราโทษค่อนข้างสูงครับ
ตำรวจปราบรามยาเสพติดคุมตัวนายไซสนะแก้วพิมพานายชุมพรพนมไพร
ในปุ่นชรินแล้วก็นางสาวอ้อยทิพย์ปัญญารักษ์นะครับเป็นผู้ต้องหาเครือข่ายยาเสพติดข้ามชาติที่ถูกจับ
เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา โดยไปขออำนาจศาลอาญารัชดาภิเษกฝากขังผลัดแรกเป็นเวลา สิบสอง วัน
ในฐานความผิดแล้วก็ร่วมกันมียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
ความผิดตามพระราชบัญญัติมาตราในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
เนื่องจากว่าการสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จนะครับต้องรอผลการตรวจประวัติอาชญากรแล้วก็ในชั้นของการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพและก็ปฏิเสธบางส่วน
จึงจำเป็นต้องขออำนาจศาลฝากขังระหว่างการสอบสวนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมถึง สาม กุมภาพันธ์ โดยท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนได้คัดค้านการประกันตัวครับ เนื่องจากคดีนั้นเป็นความผิดร้ายแรงอัตราโทษสูง อาจเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหากได้รับการปล่อยตัว
โดยหลังจากฝากขังนะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่ราชธรรมจะคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปคุมขังที่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางคลองเปรมจังหวัดนนทบุรีต่อไปครับ
สำหรับเครือข่ายยาเสพติดกลุ่มนี้ตำรวจออกหมายจับรวม เก้า คน สามารถจับกุมได้แล้ว สี่ คน แล้วก็มีการขยายผลยึดทรัพย์ทั้งในประเทศแล้วก็ในลาวแล้วรวมกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทครับ